คุณผู้ชมครับการเดินทางท่องเที่ยวเส้นทางพัทยาหัวหินทางทะเล
ทางเฟอรี่นะนะทางเรือใหญ่กำลังจะเป็นที่นิยมนะครับ
ดังนั้นเมืองพัทยาเขาวางแผนขยายท่าเรือเพิ่มขึ้น
เพื่อลดความแออัดท่าเรือแหลมบารีไฮในพัทยาใต้นะครับ
หลังจากที่ทั้งภาครัฐและก็เอกชนเปิดโครงการเฟอรี่ข้ามอ่าวไทย
พัทยาหัวหินอย่างเป็นทางการแล้ว
เพื่อรองรับจำนวนนักท่องเที่ยวที่จะมีมากยิ่งขึ้นนะครับ
แล้วก็เป็นทางเลือกใหม่สำหรับการเดินทางเชื่อมทะเล
นะฮะดังนั้นนะครับเราไปติดตามได้จากรายงาน
ของคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
ที่จะนำนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติกว่า สองร้อย คน ท่องเที่ยวข้ามอ่าวไทยจากท่าเรือแหลมบาลีไฮเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี มุ่งหน้าสู่ท่าเรือเขาตะเกียบอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หลังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ปุ่มถือฤกษ์เปิดโครงการเฟอร์รี่ข้ามอ่าวไทยพัทยาหัวหิน ระยะทาง หนึ่งร้อยสิบหก กิโลเมตรอย่างเป็นทางการ เพื่อเชื่อมการขนส่งทางน้ำฝั่งตะวันออกสู่ตะวันตก

พนักงานเข็นรถเสิร์ฟอาหารให้กับผู้โดยสาร
รองรับผู้โดยสารได้ สามร้อยสี่สิบหก คน

เป็นไปตามมาตรฐานสากลโดยเฉพาะเสื้อชูชีพใต้ที่นั่ง
มีเพียงพอต่อจำนวนผู้โดยสารทั้งหมด

สามารถรู้ความลึกของระดับน้ำ ความแรงของคลื่น
ส่วนความเร็วในการวิ่งอยู่ที่ สามสิบ นอต
พร้อมปรับลดลงตามความแรงของคลื่นลม
หลังเปิดทดลองวิ่งฟรีมานานหนึ่งเดือน
ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวไม่น้อย
มีผู้มาใช้บริการเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า สองร้อย คนต่อวัน
ส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มตะวันตก
เช่นยุโรปสหรัฐอเมริกา

ที่ใช้เส้นทางเดินเรือไปสู่จังหวัดอื่นๆ
แต่ภาพรวมแล้วดีมากครับ
โดยเฉพาะเดือนมกราเนี่ยนะฮะเราก็คือมีประชาชนมาสนใจ
ที่นั่งเรือเส้นทางนี้มากมายนะครับ
ซึ่งรวมทั้งชาวต่างชาติด้วยนะฮะ
ซึ่งตอนนี้การตอบรับมันก็จะดีมากๆนะครับ
เราก็จะมีมีอยู่ในแผนบริษัทนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยตอนนี้เราก็คือ มาทำเส้นทางหัวหิน

ซึ่งเราก็กำลังจะเพิ่มเรือเข้ามาในมีนาคมนะฮะ
อนาคตบริษัทแห่งนี้มีแผนจะเพิ่มความถี่
ในการเดินเรือมากขึ้นจากปัจจุบันวันละหนึ่งเที่ยว
ซึ่งตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้ได้จัดโปรโมชั่น
ลดราคาตั๋วเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อคนต่อเที่ยว
จากราคาปกติ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเที่ยว
ในที่สุดเราก็นั่งเรือเฟอรี่มาจนถึงท่าเขาตะเกียบ
อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วนะคะ
โดยใช้เวลาในการเดินทางเพียงแค่สองชั่วโมงเท่านั้น
ถึงแม้ว่าบางช่วงจะมีคลื่นลมแรงแต่ว่าเรือลำนี้ก็เอาอยู่นะคะ
สามารถที่จะต้านทานคลื่นลมแรงได้จนถึงสองเมตรเลยทีเดียวค่ะ
และภายในเดือนมีนาคมบริษัทแห่งนี้จะนำเข้าเรือเฟอร์รี่อีกสี่ลำนะคะ
เพื่อที่จะเพิ่มจำนวนความถี่ในการเดินเรือพัทยาสู่หัวหิน
ซึ่งก็เชื่อนะคะว่าการเดินทางท่องเที่ยวข้ามอ่าวไทยแบบนี้
จะมีส่วนช่วยในการที่จะกระตุ้นภาคการท่องเที่ยว

และเพื่อรองรับจำนวนเรือที่จะเพิ่มมากขึ้น
พัทยามีแผนจะขยายท่าเรือเพิ่มเติม
เพราะท่าเรือแหลมบาลีไฮค่อนข้างแออัด
มีนักท่องเที่ยวใช้บริการหนาแน่น เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่น คนต่อวัน
ทำให้ประสิทธิภาพการรองรับพื้นที่จอดเรือลดลง

ที่บรรทุกได้ทั้งผู้โดยสารและรถยนต์ในอนาคตด้วย
ในเรื่องของแผนและก็การออกแบบเรียบร้อย
นั้นภายในสิ้นปีนั้นก็น่าจะเริ่มต้นการก่อสร้าง
ท่าเรือเป็นการเฉพาะให้ได้นะครับ
สำหรับเรือเรือที่สามารถบรรทุกรถยนต์ได้ด้วยนะครับ

มีแผนจะเปิดเส้นทางเดินเรือเชื่อมอาเซียน
โดยเป็นเรือขนาดใหญ่รองรับนักท่องเที่ยวได้ แปดร้อย คน
เพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวไทยและอาเซียนด้วย
สิริพักกมลไตรตึงตีคูณข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน